วิทยุออกข่าวกระจาย เจ้านายจะมาตรวจเยี่ยม
พวกเราพวกเราต้องเตรียมเจ้านายตรวจเยี่ยม
เตรียมรับนาย เจ้านายมีนโยบาย
เรื่องใดๆเตรียมไว้นะท่าน เตรียมที่เตรียมคนเตรียมงาน
ต้องเตรียมการให้พร้อมนะท่าน ในเรื่องอาหารหวานข้าว
ก็ต้องเอาที่ถูกใจท่าน ถ้าท่านเกาที่กระเป๋า
เราต้องเอาเงินใส่ให้ท่าน ถ้าท่านกระเอมกระไอ
เราต้องไปหาเด็กให้ทัน เปิดห้องให้อยู่กับเด็ก X E X.
กทองคันนะท่าน ถ้าท่านสั่งการเรื่องใด
ต้องต่อไปได้เลยครับท่าน ลูกน้องต้องช่วยกันรับ
ว่าครับท่านครับได้เลยครับท่าน
ครับท่านครับได้เลยครับท่าน
ครับท่านครับได้เลยครับท่าน
ถึงตอนที่นายจะกลับของขวากนะครับ
กว่าคุณนายท่าน